เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่สงขลาหน่อยนี่รุ่นใหญ่เขานั่งดื่มเหล้ากันเมาได้ที่เนี่ยทะเลาะกันสุดท้ายทำร้ายกันจนตายนะฮะ
แทงกันจนตายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะในพื้นที่สพทุ่งลุงนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ฮะ ทีแรกเนี่ยเจ็บอยู่นะฮะ ในบ้านพักที่ถนนบ้านพรุธานีหนึ่ง
ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคนเจ็บชื่อบังตอนะอายุสี่สิบปี
แต่โอ้โหเจ็บหนักเหลือเกินคือถูกมีดแทงเข้าเข้าที่ลำคอกับใบหน้า นี่นะฮะ
นอนอยู่ที่กลางซอยนะครับ ก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
ขณะเดียวกันคนก่อเหตุเนี่ยสพทุ่งลุงสืบทราบ
จนพบว่าคนก่อเหตุชื่อนายสุธีทิพย์มณี ชื่อเล่นคือทีอายุสี่สิบ
ตามไปจับได้ที่บ้านเป็นบ้านเช่าในตำบลคลองหอยโข่งอำเภอหอยโข่งจังหวัดสงขลา
นี่ฮะเมื่อคืนนี้เลย ค่ะ
ตอนไปจับนี่ยังเมาอยู่เลยเห็นไหมฮะ
มือมีดนี่แทงเขาตายมานะเนี่ย
คือเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสุธีมือแทงกับบังตอ ที่เสียชีวิตนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยกับเพื่อนด้วยห้าหกคนได้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
เมาได้ที่บางตอมีปากเสียงกับเพื่อนในวงเล่านะครับ
แล้วก็มีคนพยายามเข้าไปห้ามกัน
สุดท้ายเขาอ้างว่าบังตอเนี่ยไปด่าบุพการีของนายสุธี
ที่ตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่พยายามเข้าไปห้าม
ก็เลยบันดาลโทษะเอามีดเนี่ยแทงใส่บังตอไปสองครั้ง

จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านตัวเอง
ระหว่างทางโยนมีดทิ้งลงคลอง

ทีแรกตั้งใจจะเข้าไปห้ามศึก

เจ้าของบ้านคือลุงยาวนะลุงยาวบอกว่าเมื่อวานนี้เพื่อนนะ
ก็รวมทั้งคนก่อเหตุคือในทีกับบังตอด้วยผู้ตายเนี่ย
มานั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านแต่ลุงยาวบอกลุงไม่ได้ดื่มนะ
ลุงก็ถูกต่อว่าว่าไม่ยอมดื่ม
ก็เลยเถียงไปแล้วตัดสินใจหนีปัญหา
แม่ปัญหาเพื่อนจะให้ดื่มแล้วแล้วเราไม่ดื่ม
ลุงยาวบอกอ่างั้นลุงก็เลยดื่มไปแก้วหนึ่ง
แล้วลุงก็เดินหนีเข้าบ้านเขาก็นั่งกินกันต่อ

ลุงยาวบอกว่าหลังจากเข้าไปในบ้านเนี่ย

เดินออกมาอีกทีเอ้า แทงกันตายซะแล้ว
ตายไปมาพอมาต้องเลือดไหลตรงนั้นพอเลือดไหลต้องเดินไปนู่น
ลุงก็ไม่ได้ตามไปเลยลุงไปเลยนอนหนึ่งอยู่ทางนู้น ง่ายมากเดี๋ยวคนเลยว่ามันมาไก่แรงไงมั้ย อืม ไม่ค่อยเล่นแต่ปกติแกมามากินเหล้าบ่อยไหม ครับ มาอยู่เรืออยู่กันเลย นี่ลุงยาว
บอกลุงไม่รู้เรื่องเลยคือเพื่อนไม่ดื่มเหล้า

แล้วก็หามีดของกลางด้วย
ก็หาจนเจอนะครับเพราะถือว่าเป็นหลักฐานในคดีนะครับ
มีดนี่ยาวสักประมาณยี่สิบแปดเซนติเมตรได้
แล้วก็ยึดจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่หนีมาด้วยก็ถือว่าเป็นหลักฐานในคดีเหมือนกัน
แจ้งข้อหาไว้คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะด้วยนะฮะ
ตอนนี้ก็คุมตัวส่งสารจังหวัดสงขลาไปแล้ว
ส่วนญาติของผู้ตายก็รับศพของบังตอไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะฮะ